มาดูปมเพื่อนบ้านฆ่ากันพร้อมเรื่องของการจอดรถขวางทางขวางหน้าบ้านกัน
ฝ่ายหนึ่งก็ไปต่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่ง
เขาอ้างว่าฝ่ายนั้นจะเอาขวานมาจามเขาเขาเอาปืนยิงสามนัดจนเสียชีวิตคา
ที่เลยคุณผู้ชมเป็นร้านขายอาหารตามสั่งแบบนี้
ล่าสุดนะฮะลูกชายของผู้ตายคัดค้านประกันตัวผู้ก่อเหตุ
เพราะดูหลักฐานจากภาพต่างแล้วเชื่อว่าพ่อเขาไม่ได้พกขวาน
จะไปทำร้ายคนก่อเหตุก่อนนะครับ
กรณีนายวีมราประสิทธิ์ทองอายุห้าสิบสี่ปี
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้ามร้านขายอาหารในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

แล้วในมือของผู้ตายเนี่ยกำขวานเอาไว้นะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายวิสิตชนะกุลอายุหกสิบห้าปี

ปรีเข้ามาจะทำร้ายเขาเขาก็เลยต้องเอาปืนมายิงใส่ผู้ตาย
เพื่อเป็นการป้องกันตัวแต่ครอบครัวของผู้ตายคาใจ
แหมพ่อเขาไม่น่าจะเอามือถือขวานไปดูในวงจรปิดนะฮะ
ไม่น่าจะมีเอาขวานไปจะไปฟันเขาหรอกลูกชายยืนยันว่าพ่อเนี่ยไม่
ไม่พกขวานไปแน่ไอ้ลักษณะการก่อเหตุยิงสามนัดเนี่ย
มันไม่เหมือนเป็นการป้องกันตัวเหมือนเป็นการจงใจมากกว่านะครับ
ทีนี้ทางด้านของทนายรณรงค์ระบุว่าการตรวจสอบ
ตรวจสอบที่กล้องวงจรปิดอีกครั้งพบว่าผู้ตายเดินเข้าไปหาคู่กรณี
ในร้านจริงแต่เดินเข้าไปด้วยมือเปล่าในภาพนะครับ
ไม่ได้ถือขวานเข้าไปแต่จากนั้นไม่นานนายวีระก็โดนยิงเสียชีวิต
เอาแล้วขวานไปอยู่ในมือผู้ตายได้ยังไงอันนี้ต้องสืบต่อนะครับ
วันนี้ครอบครัวของผู้ตายพร้อมกับทนายความเดินทางไปสาร
เพื่อไปยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหานางสามรสสุคนรุ่งเรือง
นายของครอบครัวเปิดเผยแบบนี้ว่าเหตุผลที่คัดค้านการประกันตัวคือ
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วขวานที่พบไม่ใช่ของผู้ตาย
นะครับก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปยื่นต่อสาร
รวมทั้งผู้ก่อเหตุยังผิดสังเกตในหลายประเด็นพฤติกรรม
ลูกชายผู้ตายยืนยันพ่อเป็นพ่อค้าขายกับข้าวข้าวแกงไม่มีขวานแน่
ที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้พกขวานเป็นอาวุธหรอก
และขอให้ตำรวจนำขวานที่พบไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อความกระจ่าง
ตรวจสอบเรื่องของลายนิ้วมือด้วยฟังเสียงลูกชายผู้ตายครับ
ของเนี้ยอยู่ในบ้านขอให้เขาพิสูจน์หลักฐาน คือก็ยังมั่นใจอยู่ว่า ขวานไม่ใช่ของทางบ้านครับ แล้วเช่นเดียวกันนะครับครอบครัวฝั่งผู้ก่อเหตุเองก็เดินทางไปยื่นขอประกันตัวเหมือนกันแต่ก็ ผู้สื่อข่าวพยายามไปถามครอบครัวเองก็บอกว่าขอปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่ายังอยู่ในเรื่องของคดีความกันอยู่นะครับ